วันนี้ผมอยากประกาศหนึ่งก้าวเล็กๆ แต่เป็นก้าวที่สำคัญนะครับ
ที่เรากำลังจะเดินหน้าบนเส้นทาง ที่จะช่วยพี่น้องประชาชนสามารถ กลับมาทำมาหาเลี้ยงตัวเองกันได้อีกครั้ง เจ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีครับคุณผู้ชมครับนับถอยหลังเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิ
พูดถึงผู้ประกอบการนะครับคุณผู้ชมฮะต้องพร้อมแล้วนะ
วันนี้คุณต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมคุณจะสู้เขาไม่ได้เพราะว่าหลายที่พร้อมแล้วนะฮะอย่างที่พิศนุโลกนี้นะครับคุณผู้ชมฮะไปดูบรรยากาศนะครับของแก่งม้าศรีหมอกนี่แก่งม้าศรีหมอกอำเภอวังทองจังหวัดพิสุนุโลกเจ้าของเตรียมพื้นที่เรียบร้อยแล้วน่าเล่นน่าเล่นต้อนรับนักท่องเที่ยว
ท่านเป็นผู้ประกอบการแก่งม้าสีหมอกนี้ ท่านบอกให้ความสำคัญกับมาตรการดูแลสุขภาพของคนที่จะมาใช้บริการเป็นอย่างแรกเลยนะ การคัดกรองจังหวัดต้นทางโอ้โหดูอยากดูตั้งแต่จังหวัดต้นทางอะ ว่ามาจากไหนมีป้ายประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้มาบริการก่อนเข้าพื้นที่นะครับต้องจองคิวล่วงหน้าลดการสัมผัสจำกัดจำนวนคนอืม ใช่ฮะ และจุดเด่นของแก่งม้าสีหมอกนี่คือคือแก่งนี้นะ
ของเข้าไปสำรวจแล้วนะครับเป็นน้ำตื้นในช่วงหน้าร้อนเนี่ยน้ำตื้นไม่มีแก่งลึกนะฮะไม่มีซอกหินปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทุกวัยแม้ว่าเด็กๆก็สามารถลงเล่นน้ำได้ท่านว่าแบบนั้นแล้วก็ยังมีบริการแคร่ไม้ไผ่เอาเท้าแช่น้ำเอาเท้าแช่น้ำแม่มันดูดูน่าสบายจริงๆนะครับแล้วที่จอดรถไม่ต้องห่วงกว้างขวางและเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถไปเที่ยวชมพักผ่อนกันได้นะครับอยู่

ทะเลหมอกยามเช้าแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นมันสวยจริงแต่แต่ต้องแข็งแรงหน่อยนะ
นะฮะคือ การจะขึ้นไปเนี่ยนะครับที่ ดูวิวทิวทัศน์ที่มองจากตรงนี้
จะเห็นตัวอำเภอแจ้ห่มอำเภอเมืองปานเนี่ยนะครับแล้วก็ไปกลับไหว้
เจดีบนยอดสูงเสียดฟ้าเหนือระดับน้ำทะเลแปดร้อยสิบห้าเมตรนี้นะ
บนยอดเขาดอยปู่ยักษ์ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาทนะครับ
คือนักท่องเที่ยวต้องนั่งรถที่วัดจัดให้ไปก่อนอย่างแรก
เพื่อความปลอดภัยแล้วที่สำคัญคือ ขาท่านต้องแข็งแรง ฮะ
คือต้องเดินขึ้นบันไดกว่าเจ็ดร้อยขั้นนะครับ มีลดลงลดราคาไหม อะไรนะ
ลดราคาลงมาหน่อย โอ้โหเจ็ดร้อยเลยนะฮะ ไม่ได้ เจ็ดร้อยขั้นเนี่ยเดินไปแบบ
นี้แต่ก็ถ้าร่างกายปกติดีผมว่าก็ออกกำลังกายดีเหมือนกัน
แล้วก็ชมไปเรื่อยนะฮะมือจับราวด้วยนะ
เวลาเดินนะนี่แหละฮะที่สำคัญคือต้องผ่านมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้าครับ
บรรยากาศดีมาก ขยับต่อไปที่อุทยานแห่งชาติทับลานที่เมืองยะโมโค
ราชนครราชศรีมาที่นี่ก็มีการตั้งงานแล้วนะฮะเตรียมที่จะรับเปิดประเทศเหมือนกัน
รอเลยนี่คือปลายฝนต้นหนาวครับอุทยานแห่งชาติทับลานอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมาสายหมอกมารอแล้วครับลมเช้าเช้าลมเย็นเย็น
อากาศจะเริ่มจะเยือกจะเยือกแล้ว ตรงนี้คือผาเก็บตะวันเดี๋ยวจะมีอีกจุดหนึ่ง
ผาเก็บตะวันจุดกลางเต็นท์จุดกลางเต็นท์
สวยงามเหลือเกินจริงอยากไปมาก
จองผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ได้
หากใครอยากจะไปสัมผัสอากาศเย็นที่อุทยานแห่งชาติทัพลานที่วังน้ำเขียว
ขยับต่อไปแถวเมืองชนบุรีหน่อยไปที่หาดบางแสน
ของแท้เลยจริงแต่คือบางแสนฮะและเป็นทะเลปรากฏการณ์น้ำใส
เขาก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอสุประโชคแปลกใจอะไร
เออมันมาบังเอิญพอดีไงบังเอิญช่วงที่เรากำลังจะเปิดประเทศ
พฤศจิกายนนี้พอดีเพราะโดยปกติแล้วหน้าหนาว
ปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเราจะเจอปรากฏการณ์บางแสนน้ำใส
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม
นี่เรียกว่ารู้ งาน แล้ว นี่มันเดือนอะไรไง
นี่มันเดือนธันวาคมเหมือนรู้งานล่วงหน้า
ขยับต่อไปที่อ่าวไร่เลที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
อันที่เนี่ยสถานที่ก็สวยด้วยแต่มีสัตว์ที่หายากมาก
ก็คือพญากระรอกดำรู้จักกระรอกไหม
กระลอกมันจะเป็นตัวสีสีออกน้ำตาลน้ำตาล
และที่นี่ก็จะมีกระรอกดำแต่ไอ้เจ้านี่คือพญากระรอกดำ

ตัวใหญ่กว่ากระรอกดำธรรมดาตัวใหญ่กว่ากระรอกสีน้ำตาล
ใหญ่ขนาดไหนน้ำหนักโดยประมาณเกือบเกือบสองกิโลนะฮะ
เขาถือว่าเป็นสายพันธุ์ของกระรอกที่ตัวใหญ่ที่สุดแล้ว
น้ำหนักโลครึ่งถึงสองกิโลกรัม
พญากระรอกดำไอ้ตัวที่เห็นเมื่อสักครู่นี้

กินหากินเองแต่งานนี้อยากจะโชว์ตัว
ที่อ่าวไร่เลจังหวัดกระบี่
ดังนั้นเหมือนเป็นประหนึ่งว่ารอรับนักท่องเที่ยวหนึ่งพฤศจิกายนเช่นเดียวกันนะฮะ
ถ้าเราไปเราจะนัดเขาล่วงหน้าอยากจะโชว์ตัวยังไง
แล้วแต่โชคของเรา เพราะถ้าเราไปเนี่ยบางทีเขาก็จะอยู่ข้างบนอืม
เขาก็จะไม่ลงมาข้างล่างแบบนี้นะฮะ เอาของมาล่อได้ไหม

จากกระบีไปที่สุราชธานีเมืองหอยใหญ่หน่อยนะคะ

สุราชนี่มีที่เที่ยวทั้งเกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่านะคะ
ตอนนี้ผู้ประกอบการคนในพื้นที่เขาเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
สำหรับการนับถอยหลังเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกายนนี้นี่
พาไปที่นี่ก่อนเลยเกาะสมุยที่เกาะสมุยมันมีอะไร
มันมีความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
โรงแรมที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวต่างเขาเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
ให้กับผู้ประกอบการให้กับพนักงานให้กับคนในพื้นที่นะคะ
คือจะบอกว่ารู้ไหมว่าผู้ประกอบการที่นั่นเขาดีใจมากเลย
เขาบอกว่าเขาปิดมากี่ปีแล้วอะ
เกือบสองปีอะ เออนั่นแหละค่ะ ปิดปิดเปิดเปิด

โดยเฉพาะคุณวรรณญาเจ้าของร้านอาหารบนเกาะสมุยบอกว่า
รู้ไหมว่านโยบายเปิดประเทศของลุงตู่เนี่ย
มันคือความหวังของมวลมนุษยชาติที่สุราธานีเลยนะคะ
คือเป็นทางรอดให้กับธุรกิจเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เปิดแล้วท่านก็อย่าลืมนะคะ
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมกาดอย่าตกนะฮะ
ทีนี้ไปดูที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิหน่อย
เมื่อวานนี้ก็มีการซักซ้อมเหมือนกันนี่

จัดซ้อมใหญ่ขั้นตอนการรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ

จำลองการเดินทางเข้ามาในประเทศของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนการคัดกรอง
การตรวจอุณหภูมิของร่างกายการตรวจคนเข้าเมือง
การรับสัมภาระพิธีการศุลกากร
การพบตัวแทนโรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวนะคะ

ไปพบว่านักท่องเที่ยวคนไหนมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม องศาเซลเซียสก็
ก็จะสงสัยไว้ก่อนว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ
ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกระทรวงสาธารณสุขต่อไปนะคะ

นักท่องเที่ยวจากต่างชาติเนี่ยจะเดินทางเข้ามาเนี่ย
ผู้โดยสารต่อวันจากประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพิ่มกว่าเท่าตัวเลยนะคะ
จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน จะเป็น สามหมื่นแปดพัน คนต่อวันเลยทีเดียว
ตื่นเต้นนะ ค่ะ ใช่ฮะคึกคักแน่นอน ส่วนคนนี้ก็กลับแล้วเหมือนกัน
หลังจากเสร็จสิ้นเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะเขาบอกว่าเขามีความสุขมาก
แล้วก็ได้เจอเรื่องแปลกแล้วก็ความสวยงามในประเทศไทย
ที่มีชื่อเสียงระดับโลกเขากลับประเทศของเขาแล้วนะฮะ
แล้วก็ทวิตภาพความประทับใจกับข้อความบอกว่า
แล้วก็เดือนกันยายนเนี่ยนะครับถึงเดือนตุลาคมช่วงที่เขามาเนี่ย
ระหว่างการเดินทางในประเทศไทยนะครับก็ทวิตภาพความประทับใจ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นเยาวราชยามเย็นแล้วก็ทัศนียภาพต่าง
แล้วก็ยังแสดงความชื่นชมนะครับแล้วบอกเล่าถึงความประทับใจในประเทศไทย
ล่าสุดมีชาวเน็ตตัดต่อให้ทำโปสเตอร์หนัง
คือภาพที่เขาถ่ายไว้ทั้งนั้นมีอะไรบ้างมีน้อนมีน้อนตัวเงินตัวทอง
ที่เป็นอะไรนะเพื่อนใหม่ของเขา นะฮะ อ่าแล้วเกาะอยู่ข้างหลังนี่ตรงไหล่เลย อ่าบัดดี้ฮะ
มีรถตุ๊กมีเสาไฟกินรีมีสารพระภูมิแล้วก็มีสายไฟอันลือชื่อ
นะฮะล่าสุดนะครับรัสเซลเขารีทวิตภาพนี้ด้วยนะนะฮะแล้วก็บอกว่า
อันนี้ชื่อไทยที่เคยเข้าฉายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะฮะที่รัสเซลโครรับบทดำ
โดยเปลี่ยนจากผู้ชายที่ขับรถยนต์นะฮะชนรถยนต์คันอื่นในภาพยนตร์
มาเป็นชายขับรถตุ๊กนะครับ คือมีคนเข้าไปดูแล้วเนี่ยนะครับ
บอกว่าทำดีมากไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็ตามแล้วก็ติดแฮชแท็กนะครับ
คุณผู้ชมฮะ ถ้าไปแล้วก็กลับมาเที่ยวใหม่ได้นะครับอืม ค่ะ